ว่ามีผู้ชายคนนึงบูชาชูชก
แล้วไปกินของเส้นไหว้จนมีอาการแปลก

แต่ว่าแขนขาร่างกายเนี่ยผอมลีบนะคะ
เมื่อวานนี้เราเล่าไปแล้วบอกว่าอยากให้หมอปลามาช่วยดู

หมอปลาบอกว่าหูกว่าจะมาถึงบ้านได้เนี่ยนะ

ตอนแรกก็งงว่าทำไมอุปสรรคมันเยอะจังเลย

หมอปลาบอกพอเข้ามาแค่หน้าบ้านเนี่ย

แม่แม่มีถุงไหมฮะ เออเสียงเสียงผม
เปลี่ยนด้วยเนี่ย นี่แค่รั้วบ้าน

หมอปลาบอกที่นี่สัมภเวษีเยอะค่ะ
หมอปลาได้พูดคุยกับผู้ป่วยก็คือ

พูดคุยกับคุณออสนะคะที่ว่าท้องบัวเหมือนชูชกเนี่ย
แล้วก็ให้พิติกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุข
ผู้สื่อข่าวของเราพยุงตัวให้ลุกขึ้นหน่อย

ถ้าพี่มีเคราวพี่ก็คือชูชกเลยอะ
อดีตภรรยาในออสก็เลยพาหมอปลาไปที่ห้องพระชั้นสองของบ้าน
นะคะหมอปลาอ้วกอีกแล้วอะ

หยิบหุ่นชูชกสองตนที่อยู่บนหิ้งพระลงมาข้างล่าง
แล้วก็ทำพิธีสื่อโดยเอาหุ่นชูชกไปวนที่ท้องของนายออสค่ะ
เสร็จแล้วหมอปลาก็เลยเรียกญาติญาติในออสไปพูดคุยเป็นการส่วนตัว
บอกว่าเนี่ยมันมีการทำพิธีปัดเป่านะ
แต่ว่าถ้าหากว่าไล่สัมภเวษีออกจากร่างแล้วเนี่ย

แต่ในออสเนี่ยอาจจะมีชีวิตอยู่ได้อีก

เพราะที่ผ่านมาเนี่ยปกติไม่เกินสามสัปดาห์ก็เสียชีวิต

แต่พอไปคุยกับนายออสบอกไม่
ยังไม่อยากตายอยากทำอะไรอย่างอื่นอีกตั้งเยอะ

เป็นโรคร้าย เลื่อนนิดนึง เลื่อนหน่อยดีกว่านะติ๊กนะ
ทำธุรกิจค้าขายอะไรอย่างนี้ไม่นึกว่าจะเป็นอย่างนี้ไง

ประเด็นเรื่องใหญ่คือของกินนี่แหละ
ว่าแล้วกินไม่ได้ไม่รู้
ตอนนี้มานั่งคิดก็ไม่น่าเลยนะคะ อืม

หมอปลายังเล่าด้วยนะคะว่าการเดินทางมาช่วยเหลือในออสวันนี้

อุ๋ยออกตัวแรงเหมือนกันนะคะ

กันได้แล้วแต่เคลียร์ได้แล้วยังไงก็ไม่แน่ใจ
หมอปลาบอกต้องขี่มอเตอร์ไซค์จากเพชรชบุรีมา

ก็ไม่รู้ว่ายังไง ไม่รู้ยังไง โอ้ยขี่มอเตอร์ไซค์มาเลยเหรอเนี่ย

มีปัญหากับคุณน้ำฟ้าจนต้องขี่มอเตอร์ไซค์มา

ทั้งที่ขี่แค่หกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง อืม
แต่พอมาถึงบ้านในออสเข้าใจเลยว่าทำไม

แล้วพอในออสไปกินของเส้นไหว้ชูชกเข้าไป
มันก็เลยย้ายมาสิงร่างของนายออสแทน
ออสก็เลยมีรูปลักษณ์เหมือนสิ่งนั้น
แล้วก็เลยอยากจะฝากเตือนคนที่บูชาชูชกด้วย

มันมันคืออุปสรรคเพราะ ไอ้ตัววิญญาณ ที่มาแฝงในหุ่นชูชกอะและสภาพเขาก็เหมือนชูชกอะนะ เขาคงไม่ให้เราทำ และไอ้ตัวของ
พี่ผู้ชายแกก็เราเข้าใจความรู้สึกแกนะคือตัวพี่เขาเนี่ยไปกินของที่เขามาเส้นไหว้พวกชูชกชูชก จะบอกว่าเขาเป็นคนดีหรือมันไม่ใช่นะครับ ทำไมคุณไม่
บูชาพระเวชสันดรเหรอคือผู้ให้

เมื่อเราบูชาสิ่งที่มันไม่ดีเนี่ยไอ้สัมภเวสีอะมันก็อยู่
หุ่นตรงนั้นแล้วไปกินของของมัน ก็ทำให้รูปร่างอัตลักษณ์ของร่างกาย
ก็เป็นเหมือน หุ่นที่เขามาบูชาก็คือชูชกอะครับ
อันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมตรงนี้ก่อนว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
อืมไม่ได้เป็นการยืนยันการันตีว่าเพราะเป็นแบบนั้นถึงได้เป็นแบบนี้นะ
อันนี้เป็นความเชื่อในมุมความเชื่อนะคะเดี๋ยววันนี้เรามีมุมการแพทย์ให้ฟังด้วย
รอก่อนรอก่อนเอามุมความเชื่อให้จบก่อนเพราะว่าทางฝั่งครอบครัวเนี่ย
เขาค่อนข้างปักใจมาทางนี้อืมนะคะอดีตภรรยาของนายออสบอกว่า
ลำบากใจมากเลยที่ต้องเลือกระหว่างจะรักษาชีวิตหรือว่ารักษาอาการ
แต่ส่วนตัวตัวเธอแล้วก็ครอบครัวเนี่ยอยากให้หมอปลาทำพิธีปัดเป่าให้ในออส
เพราะอยากให้นายออสหายและไม่ต้องทรมานอีกส่วนไอ้เรื่องที่ว่าทำพิธีแล้วจะมีชีวิตอยู่ต่อได้อีกนานแค่ไหนเนี่ย
เธอบอกเกี่ยวกับบุญวาสนาของนายออส แล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้ทิ้งการรักษาทางการแพทย์แผนปัจจุบันนะ
แต่บางครั้งในออสก็ดื้อเพราะคิดว่ารักษาไปก็ไม่หาย
จากนี้ก็คงต้องรอให้นายออสตัดสินใจว่าจะเอายังไงจะทำพิธีหรือว่าจะเข้ารับการรักษาทางแพทย์แผนปัจจุบันต่อไป
ถ้าจำได้เมื่อวานที่เราไปพูดคุยค่ะ

ใช่ค่ะก็อยากให้อยากให้พี่ออสเข้าไปนะ

หมอปลาบอกว่าเบื้องต้นงั้นวันนี้ก็ไม่ได้ทำพิธีให้

ยังอยู่ได้อีกนานนะลองไปหาหมอก่อน

ซึ่งเรื่องนี้ลองไปฟังมุมมอง

ฝั่งความเชื่อหมอปลาสรุปว่าพ่อไปกินของเส้นไหว้เลยกลายเป็นชูชก

มาดูฝั่งคุณหมอบ้างดีกว่าในแพทย์สิทธาลิขิตนุกูลหรือว่าหมอกอล์ฟ
กรณีนี้เนี่ยถ้าเอาในมุมการแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ย
สาเหตุเกิดมาจากอาการที่กินแล้วนอน
กินปุ๊บนอนปั๊บอะค่ะไม่ได้ให้ท้องได้ทำการย่อย
มะเร็งตับหรือตับแข็งก็อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้ป่วยเป็นโรคท้องมารได้
ส่วนที่ท้องสามารถขยับตัวเป็นคลื่นได้เนี่ยเขาบอกว่าเกิดจากน้ำที่อยู่ในท้องค่ะ
แต่ถ้ามองถึงเรื่องของโรคร้ายนะครับอย่างเช่นโรคตับเนี่ยนะครับ
มะเร็งตับก็ตามหรือว่าตับแข็งก็ตามเนี่ยมันจะมีภาวะท้องมารได้เหมือนกันนะครับ
โดยที่โปรตีนตัวหนึ่งนะครับก็คืออัลบูมินโปรตีนตัวนี้ในเลือดก็จะลดต่ำลง
ทำให้มีการบวมในช่องท้องมีน้ำด้วยในช่องท้องนะครับ
รวมไปถึงก็จะทำให้ความดันสูง แล้วก็มีการบวมที่ขา
ขาก็จะกดแบบกดแล้วบุ๋มนะครับคือการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะ
หรือว่าติดเชื้อในทางเดินอาหารนะครับ โรคปอด โรคไตติดเชื้อ โรคม้ามก็เป็นได้
เพราะฉะนั้นหมออยากให้กลับไปเช็คให้ละเอียดอีกที แล้วก็รักษาให้ตรงประเด็นด้วยนะครับ
คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะนะคะบอกว่าบอกเหมือนพี่อุ๋ยบอกเมื่อกี้แหละ
ว่าอยากให้พี่ออสเนี่ยอดทนอีกหน่อยอีกสองวันแล้วไปหาหมอไปเอาเจ้าชาวดู
จะได้รู้ว่าเป็นอะไรแน่จะได้รักษาหายขาดแล้วก็มีคนแสดงความเป็นห่วงหมอปลามาเยอะเหมือนกัน
บอกว่าอยากให้หมอปลาไปตรวจสุขภาพด้วยเห็นอ้วกบ่อยเป็นห่วง
ไปเคลียร์คุณน้ำฟ้าด้วย ไม่รู้เรื่องอะไรนะหมอปลานะ
แต่เขามาด้วยกันนะคงเคลียร์แล้วล่ะ ครับท่านผู้ชมครับ